รับประทานอะไรก็เคี้ยวให้ละเอียดหน่อยนะ

คือคุณหมอออกมาโพสต์เลย
บอกว่าโอ้โหมีคุณป้าท่านหนึ่งปวดท้อง

ก้อนอะไรคะ มันอุดตันอยู่
คุณหมอผ่าตัดออกมาบี้ดู
มันเหมือนยางเหนียวเหมือนหนังยางเลย

คุณป้าบอกกินส้มตำแบบไม่เคี้ยว

โอ้โห โอ้คุณหมอแบบว่า
คุณหมอบอกว่าฮะตำบักหุงอุดตันลำไส้

เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะฮะ
ป้าตอนมาโรงพยาบาลมีอาการยังไงนะครับ

เนาะ ไม่ถ่ายแต่ว่ามันอาเจียน อาเจียนตลอดเลย ค่ะ
ตอนนั้นป้าหมอเขาผ่าตัดออกมาแล้วเนาะมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในลำไส้ ลักษณะ
เป็นเส้นเส้นน้องคุณป้าเห็นรูปที่หมอให้แล้ว

ป้าคิดว่ามันเป็นอะไรอะครับ มันเป็นมะละกอค่ะ มะละกอเหรอแล้วป้าทานอะไรไปตอนนั้น ตำส้มตำเหรอ ป้าไม่ได้เคี้ยวเหรอมันเป็นเส้นๆอย่าง ส้มตำค่ะ
ไม่ได้เคี้ยว ไม่ได้เคี้ยวดูดแล้วกลืนเลย เนี่ยฮะเป็นเรื่องราวที่คุณหมอเนี่ย

ก็คือนายแพทย์จิรัตน์จริยธรรมโอภาแพทย์ผู้ชำนาญการแผนกศัลยกรรมโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโพส
เตือนภัยถึงการรับประทานแบบไม่เคี้ยว

ก็เคยผ่าตัดตับไปแล้วตั้งแต่หกปีที่แล้ว

ด้วยอาการปวดท้องมันบิดคลื่นไส้

ทีนี้คุณหมอส่องกล้องเข้าไปนะฮะ
ไอ้ก้อนอะไรอยู่ในลำไส้เล็กเนี่ยนะครับ
คุณหมอก็เลยต้องผ่าตัดออกมา
แล้วคุณหมอก็เลยโพสต์บอกว่าเคสแปลก

คุณหมอคือปวดหัวเลยเจอกับเคสแบบนี้
ก็ว่าเม็ดกระท้อนไปติดท้องติดคอก็จังซี่แล้ว
คุณหมอบอก ไปรวมกันเป็นอย่างนี้นะ

หมอนี่มึนตึ๊บเลยเพราะคุณหมอผ่าตัดออกมาแล้วนะคุณนะ
ผ่าออกมาแล้วมันเป็นก้อนเท่าไข่ไก่
คุณหมอก็ลองบี้ดูมันเป็นเส้นอะไรเหมือนยางเลย

ได้เหตุผลกลับมาจากคุณป้าแบบเมื่อกี้แหละ
ชอบกินส้มตำแต่ว่าชอบดูดเอา

มะละกอนี่ก็ดูดเอาแล้วก็กลืนเลยนะฮะ

ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณหมอจีรัฐเจ้าของโพสต์

เคยมาผ่าตัดรักษาโรคนิ้วในตับ
รอบนี้แหมคุณป้ามีอาการปวดท้อง
ก็เลยต้องเอ็กซาเรย์แล้วก็มาทำทีซีสแกน
เจอก้อนกลมแบบนี้พังงะปวดหัวตึ๊บเลยนะฮะ

ปรากฏว่าเราลองเอาตัวก้อนที่ออกมาดูเนี่ยมาบี้นะครับ
มันกลายเป็นเส้นนะครับเป็นฝอยนะครับ

เราก็เลยส่งไปที่หมอพยาธิสภาพให้เขาตรวจสอบ
หมอพยาธิสภาพรายงานผลกลับมาบอกว่าเป็นลักษณะของอาหารครับ
ก็เลยกลับไปถามคนไข้บอกว่าเอ๊ะวันนั้นคุณป้า
กินทานอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่าแล้วก็ให้คนไข้ดูรูป
ก็เลยถามแกว่าแกทานส้มตำไป
ก็เลยน่าจะเป็นจากการรับประทานอาหาร
เพราะว่าแกไม่ได้เคี้ยวนะครับแกบอกว่าแกดูดแล้วแกก็กลืนลงไปเลยครับ
นี่แหละครับคือตอนผ่าตัดคุณป้าก็ปลอดภัยดีนะ
แล้วก็หลังจากคุณป้าตื่นจากการผ่าตัดก็เอารูปให้แกดู
ก็ถามนี่แหละกินอะไรเข้าไปสรุปตำบักหุ่งเป็นพิษ
ก็คุณหมอแนะนำบอกว่าร่างกายคนเราถูกสร้างมาให้เคี้ยวอาหารก่อนกลืน
ดังนั้นเราควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน
ไม่ใช่แค่เฉพาะส้มตำแต่อาหารทุกชนิด
ข้าวแต่ละเม็ดต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะฮะ
เพราะไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับคุณ

แล้วก็ตอนที่ถ่ายคุณป้าขออนุญาตคุณป้าแล้ว
คุณป้าผมขออนุญาตไปเผยแพร่ให้คนอื่นเขาฟังกันนะ
เตือนภัยกันหน่อยนะฮะคุณป้าก็อนุญาตนะครับ
คุณป้าเวลาทานต้องเคี้ยวนะ

เดี๋ยวจะไปก่อตัวเป็นก้อนแบบนี้อีกก็น่ากลัวมากเลย